เรื่องราวที่ชาวบ้านจังหวัดพยาวเขาฮือหากันเพราะว่าเจอปลาไหลสีทอง
แต่หลายคนบอกอาจจะเคยเจอแล้วใช่ไหมคะ
จะบอกคุณผู้ชมว่าที่นี่เขาบอกว่ามันไม่เหมือนที่อื่นเลยจริง
เพราะว่ามันมีลักษณะพิเศษทั้งสีทั้งทรงอะไรต่างนานาเนี่ย
ปากของปลาไหลมันเป็นสีชมพูมันไม่เหมือนปลาไหลทั่วไปที่เป็นสีน้ำตาล
นี่ค่ะเขาเลยบอกว่ามันเป็นปลาไหล่ที่มันไม่เหมือนตัวอื่น
ลำตัวก็ออกสีเหลืองทองปนชมพู
บริเวณปากและหางมีสีแดงอมชมพูไม่ใช่สีดำคล้ำเหมือนปลาไหลอื่นค่ะ
พอชาวบ้านเขาเห็นเท่านั้นแหละคุณผู้ชมเขาก็แห่แหนมาเลยมาที่บ้านเลขที่ สี่สิบ
หมู่สิบหกบ้านแม่นาเรือตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองพยาว
ที่นี่เจ้าของบ้านก็คือคุณจำเนียนคล้ายดวงอายุหกสิบหกปีนะคะ
เขาเจอปลาไหลประหลาดลำตัวสีเหลืองทองยาวประมาณยี่สิบนิ้วจากการที่ไปหาปลาตามท้องทุ่งนานี่แหละ
ก็เลยเอามาไว้บ้าน พอชาวบ้านเขารู้อุ้ยมาบ้านนี้ไม่ขาดสาย มาดูซิมันประหลาดยังไงมันแปลกยังไง ครับ
หางก็ชมพูปากก็ชมพู เขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นปลาไหลสีทองที่มาให้โชคให้ลาบ
พี่จำเนียนเขาจะเลี้ยงเอาไว้เพื่อเชื่อว่ามันน่าจะเอาสิ่งดีมาให้กับครอบครัว
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์แล้วก็ไม่ผิดกฎหมาย
สิบเอ็ดแล้วก็หวังกันต่อไปนะคะอีกไม่กี่วันเท่านั้นเองนะ